ไปที่หัดใหญ่สงขลากันหน่อยค่ะมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
งัดบ้านหลังหนึ่งเข้าไปแล้วคือเขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ
ทีนี้ไปขโมยของหลายรายการเลยปรากฏว่าเขาตกใจ
เพราะไปเจอกล้องวงจรปิดแล้วพอเขาเห็นกล้องนะ
เขารีบบิดกล้องเข้าหากำแพงเลยแต่มันไม่ทันแล้วค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานตำรวจจับกลุ่มตัวได้
เขาหันมาเห็นแล้วเขาจะหลบก่อนแล้วรอบหนึ่ง

ค่อยเดินเลาะมาแล้วนี่หันกล้องปัดกล้องเข้าหากำแพง
แต่คุณหารู้ไหมไอ้ภาพก่อนหน้าที่จะเดินมาปัดกล้องเนี่ย
เก็บภาพเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านนางสาวมณฑาแล้วก็นางสาวกวิสราหวานแก้ว
เป็นสองพี่น้องเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะคืนนั้นสองคนไม่ได้อยู่บ้าน
มาบ้านอีกทีหนึ่งตอนเย็นเอ้าทำไมข้าวของมันกระจัดกระจายแบบนี้ล่ะ
คนร้ายเนี่ยเขาถีบเหล็กดัดในห้องครัวหลังบ้านนะ
น็อตมันหลุดทีนี้พอเหล็กดัดหลุดแล้วเนี่ย
ก็เลยมุดเข้าไปในบ้านเอาข้าวของเครื่องใช้เอาทรัพย์สินมีค่าไป
ทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดสิคะ
เอาอันนี้แหละมาเป็นหลักฐานให้คุณตำรวจดู
แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยตำรวจสภ.หาดใหญ่เขาก็ใช้เวลาข้ามคืน
ตามจับกลุ่มตัวมาได้นายคนนี้คือนายจารุวัฒน์ฤทธิ์เนื่องอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
โดนจับได้ที่บ้านพักในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ตำรวจนะเขาขยายผลทั้งคืนเลยแล้วก็บอกว่าไหนจารุวัฒน์
พาไปดูของกลางที่ขโมยมาซิก็ได้คืนมาบางส่วนนะคะมีอะไรบ้าง
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนาฬิกาอันนี้กล้องถ่ายรูปเครื่องมือช่าง
อีกหลายรายการเลยนี่กวาดไปเนี่ยประมาณแปดหมื่นกว่าบาทนะ
แต่ทรัพย์สินบางส่วนไม่ได้คืนมาเพราะจารุวัฒน์เขาสารภาพ
คุณตำรวจครับผมเอาขายไปหมดแล้วครับเอาตังค์มาใช้แล้วครับ ครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานะคะลักทรัพย์ในเคหาสถานเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะส่วนนายจารุวัฒน์เนี่ยก็ต้องยอมรับผิดแหละ
แล้วเขาบอกว่าผมทำไปมันไม่มีทางเลือกแล้วช่วงนี้
มันไม่มีตังค์ใช้ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครผมก็เลยมาก่อเหตุ
นี่ก่อเหตุเป็นครั้งแรกครับตำรวจก็บอกว่าอะ
งั้นก็ต้องรับโทษไปตามระเบียบนะคะ ครับ